รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
อย่ากลั้นครับ
เจอซอมบี้ ไอ้บอยตัว เฮ้ยอย่าเข้ามา เฮ้ย อย่าเข้ามา อย่าเข้ามานะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
ย โอ้ยช่วยด้วย
ยเร็ว โอ้ยหยุดแล้ว โอ้ย

เรื่อยๆวะเนี่ย มาแล้ว โอ้ย
ทำไมมันอืดอย่างนี้วะเนี่ย เอาไงกันดีวะเนี่ย

ตีหัวมาก็ฟื้นขึ้นมาอีกเนี่ย เอาไงวะ กูนึกออก
เอาง่ายวะผมนึกออกละ
พวกมันอยู่ที่นี่

ฮะผมมาสูจราหรือเปล่า

สาวๆสวยๆไม่อยู่แถวนี้อีกแล้วว่ะ

ปล่อยรอด้วยเฮ้ยรอด้วย

แกเหนื่อยมากเลย

ไม่ได้มาแค่หนึ่งแต่มาอีกสองสาม

สวรรค์

นักวิ่งงานมินิมาราธอน

รับสมัคร

บนโอ้โห ไม่ไหวเลย สวัสดีค่ะ พี่สนใจวิ่งมาราธอนกับเราไหมคะ?

โหพี่เนี่ยชอบวิ่งมากเลยจ้ะ

วิ่งในใจน้อง วิ่งในใจน้องอะจ้ะ

แล้วพี่ล่ะคะไม่สนใจหรอ

สนใจงั้นเดี๋ยวจ๊ะเอ๋พาไปสมัครด้านนี้นะคะ

แล้วมันแล้วมันต้องวิ่งยังไงบ้างอะครับ

อ๋อ โอ้ยน่ารัก

แล้วอย่างงี้วิ่งวิ่งตอนกี่โมงอะครับ
โอ้ ใช่ อ๋อ เรา จะวิ่งกันช่วงเย็นนะคะ
แล้วก็ตอนคือเราจะมีปาร์ตี้กันต่อด้วย
โอ้โอปาร์ตี้

เพราะว่าเราไม่ชอบดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ

เฮ้ยไม่ได้เว้ยกูอาบก่อนนะกูจะต้องรีดเสื้อผ้าอีก

เดี๋ยว มึงจะรีดเสื้อผ้ากีฬาทำไมวะเออ

บอกมาหน่อยที่ไปไหนคือซอย

ชุดรัดรูป สาวๆสวยๆใส่เลกกิ้ง แล้ววิ่งด้วย วิ่งด้วย เหงื่อเยอะๆตัวเยิ้มๆแชร์แชร์ได้กินเหงื่อกินสาบของผู้หญิง ดึง

เดี๋ยวร้านพระก็ปิดหรอก มึงก็ เหมือนกัน พวกมึงนี่ทะลึ่งใหญ่แล้ว ไอ้ป๋องตัง รีบ อ้าว แล้วนี่จะไป ไหนกันอะครับ
ไปเลยเดี๋ยวร้านปิด ไป ครับพ่อ
คือว่าพี่มาสมัครวิ่งมาราธอนจ้า
พี่เลย

เอาแรงไปเชียร์ลูกเชียร์หลานดีกว่ามั้ง
อ้าว ข้าก็อยากวิ่งออกกำลังกายมั่งไม่ได้ไง

พ่อ พระ พระที่เสาชิงช้า อะไร
ไว้ไปวันหลัง เอาครับครับครับ
พี่มาสมัครวิ่งมาราธอนจ้า

พวกพี่นี่แข็งแรงวิ่งยังกับม้า

เอานะพวกพี่ทุกคนตัดสินใจแล้วนะว่าจะสมัครนะ

ไหวไหว เออคือจะบอกว่าเขารับอายุไม่เกินยี่สิบ

ค่ะ แต่พี่ เพิ่งอายุ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เองนะจ๊ะ
พ่อ หยุดเถอะ
พอแล้ว ถ้าพ่อยี่สิบสี่เนี่ย หนูยังเป็นวุ้นอยู่เลยพ่อเอ้ย

ไม่น่าถึงไปซื้อพระเถอะพ่อ

ไปไป ขอขอไลน์

ไป

กูบอกแล้วไม่เหนื่อยด้วย

มาก
โอ้ย ปังปัง
บ
วิ่งตามน้องข้อให้ทันก่อนให้

ทำไม
ย
ฟิตขนาด
หรอ

แก ฉันกำลังจะไป

ก็ฉันปวดฉี่อะแก เออเออเอองั้นไปรอที่จุดสตาร์ทนะ ได้

แต่ตอนวิ่งเนี่ยนะ

กูอะ ฟิตขนาดไหน ทุกคนเตรียมตัวนะครับ ระวัง
ไขว้ขาไขว้ขาไขว้ขาโชว์นี่
ไปไกลไปไกล
ขึ้นไหม ตาผมแดงเลยตาผมแดง
ไป

ไขว้ขาไขว้ขาไขว้ขา
ไขว้ขาไขว้ขาไขว้ขา
ไอ้แจ๊
ไอ้แจนทำไมมายืนอยู่ตรง
นี้วะ ทำไมไม่ไปที่จุดสตาร์ท

โอ้ โห โอ้โห โอ้โห ไขว้ขา ไขว้ขา ไขว้ขาไขว้ขาไขว้ขา โอ้ โชว์โชว์ โชว์ โอ้โห โชว์ โชว์
ก่อนไปก่อนโอ้ตะคริวกินว่ะ

โอ้ย โอ้ยไปกันหมดแล้วเว้ย

เฮ้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เดินตุ๊บปัดตุ๊บเป๋เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับขอโทษนะครับ

ดูเดินโซซัสโซเซเชียว

เลือด

โอ้สงสัยจะอากาศร้อนแล้วนะครับ

น่าจะวอร์มเยอะกว่านี้หน่อยเรา โอ้ย

เฮ้ย
เลือด เลือดกำเดาไหลเหรอครับ
โหสงสัยจะอากาศร้อนแล้วนะครับ

พายเป็นอะไรวะเนี่ย
ไอ้ไอ้ตัวอะไรวะเนี่ยไอ้ตัวอะไรเนี่ยไอ้ไอ้ผีดิบ

พาย

อะไร

โอ๊ย
มึงจะมาเป็นม้าตีนปลายแซงกูทีหลังเหรอวะ

มันไม่มาแล้ว

กูเจอซอมบี้
ไอ้พ่อหยวก เฮ้ย ไม่ทันแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยไม่
สามเลยเหรอวะเนี่ย
อย่าเข้ามา เฮ้ย อย่าเข้ามา
เข้ามาด้วย เฮ้ย เข้ามา
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย

กูจะบอกมึงว่ากูเจอซอมบี้

ห่วงสาวอีกมึงห่วงตัวเองก่อนไหมเนี่ย
แล้ว

ตายทันที ไอ้บ้า
ตายไม่ตาย

เชื่อไหม ผู้หญิงวิ่งกับม้าเสร็จนี่นะ

เสื้อมันก็จะเปียก เองแล้วกัน

เลยว่ะ

เอ้ยดู เหงื่อดิ โอ้โหก้มหน้ามาเลย

วะเนี่ย โอ้โหนี่มันอดทนโอ้ย นี่มันเพิ่งวิ่งมามันกลักมันรักกันขนาดนี้เลยมัน วิ่งมาถึงมากอดกัน อุ้ยปัง เหนื่อยหรือไงวะ

เป็นไป ได้เว้ย ปัง เฮ้ยกูว่านะ

ดูดีกว่า
อยู่ทำไมไปไปไปเถอะ เฮ้ย
ไอ้ไอ้ผู้ชายที่โดนกัดมันลุกมาทั้งสองคนเลยน

มันมาจากไหนวะซอมบี้เนี่ย
กูก็ไม่รู้ ระวังผีไทย กูยังปวดหัวอยู่เลย

หนีสิวะ
เราจะหนีไปไหนดีวะ

ไอ้บอลไอ้บอล

มึงก็ต้องวิ่งดิวะ

กูโทรหาพ่อก่อนนะ พ่อ

มันวิ่งไล่กัดคนไปหมดแล้วพ่อทำไงดี
ได้พ่อได้พ่อได้พ่อโอเคครับพ่อเดี๋ยวนี้ไปครับผม

จอดจอดจอดจอด

ต้องยิงให้หัวกระจาย

มึงจะตายไม่ได้นะเว้ย

ห่วง เอ้ามึงยืมกูไปอะ เสียง
เงียบไปแล้ววะ หรือว่า มันไม่ตามมาแล้ววะ
เออวะเฮ้ยหรือว่าเรารอดแล้ววะ

จริงด้วยมา

ไปเร็ว

เอาไงดีวะ ไม่รู้อะ

เร็วไปไป

ถีบด้วย

ตัวเล่น

มาแล้ว เร็วๆดิวะเร็วมันจะเข้ามาแล้วเร็ว โอ้ยอย่ากัดนิ้วกูนะเว้ย มาแน่ๆไอ้หยวก เฮ้ยออกมาแล้ว

ครับ ไม่โอเคค่ะ โอ้ย

ไม่ไง

โอ้โเร่

เฮ้ย
ไอ้หยวก เฮ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ด

เร็วดีมากเขามาแล้ว
ไอ้ยวงไอ้ยวงไอ้ยวงมันไอ้ยวง

อุ้ย โอ้ย

วนะ ถ้าเอ๋โอเค

ไม่โอเคค่ะ

มันจะเข้ามาได้ไหมวะเนี่ย ฮะ เฮ้ย เฮ้ย นี่นี่

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจแอ

โอ้โหมันอึดอย่างงี้ว่ะเนี่ย

นี่งานวิ่งมาราธอนนะซอมบี้เต็มงานเลยทำไงดีอะ

ปู่เจอวิธีปราบซอมบี้ไทยแล้ว

โอ้โห นี่ปู่จะบ้าป่ะจะให้มันกินน้ำมนต์ได้ยังไง

แถวนั้นน่ะมีตรงไหนที่มีน้ำเยอะๆบ้าง
น้ำเยอะๆน้ำเยอะๆอ๋อ

พวกเอ็งล่อมันไปที่จุดสตาร์ท

ปู่ก็บอกว่าไอ้พวกเนี้ยมันต้องเจอน้ำมนต์มันถึงจะหายเป็นซอมบี้ให้
พวกเราเนี่ยรอพวกมันไปที่จุดสตาร์ทแล้วปู่จะเสกน้ำมนต์รอ

กลัวไม่ต้องรอแหละมันจะล่อพวกเรามากกว่า

ว เฮ้ย

เฮ้ย

อุ้ย

ย

นั่นดิวะ เฮ้ย

อย่าเข้ามานะเว้ย

เฮ้ย

ย

รอดแล้ว

รอดแล้วรอด

ปืนแล้วว่ะ เพนเพนเพนเพนเพนเพน
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า

อย่าเข้ามา อย่าเข้า

ไม่เอา เฮ้ยอย่าเข้า

ออกไป เฮ้ยเฮ้ยออกไป เฮ้ยน้องนางเอกแกไป

ไอ้บอยหยวกช่วยด้วย ไป ออกไป ออกไป
เอาไป โอ้ยโอ้ยไอ้บอยอยู่อะช่วยด้วย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้อีน้อยตาเอ๋เอาหนักๆเลย ไอ้บอยลงมาแล้ว เร็วเร็วเร็วนี่ โอ้ยสุดยอดเลยว่ะ
ใจเย็นดิวะโอ้ย โอ้ย โอ้ย

มาใหม่เนี่ย

ไปไอ้มายอยู่ออกชีวิตให้ไว้
ไปไอ้มายอยู่ออกชีวิตให้ไว้
โอ้ย
ไปไอ้มายอยู่ออกชีวิตให้ไว้
โอ้ย

ไปไอ้มายอยู่ออกชีวิตให้ไว้
ไปไอ้มายอยู่ออกชีวิตให้ไว้
ไปไอ้มายอยู่ออกชีวิตให้ไว้

พูก

โอ้ยปู

ปรึก

เฮ้ยเฮ้ยปู เอาไงดีอะปูฉีดมาเลย

เอาเลย ปู เลยปูเออ ฉี่ มันเลยเออ

เฮ้ย น้ำมนต์ข้าหมดว่ะ หมดอะไรก็ใน cooler ใน cooler ไง กูเลิก
หมด เอาเอายังไงอะปู่ ก็ตัวใครตัวมันสิวะ

ก็ตัวใครตัวมันสิวะ

ย

เนี่ยเหรอลูกศิษย์ของไอ้แก่ดม

ถึงเวลาสะสางแกแล้ว
ถ้าอย่างนั้นเข้ามาเลย

สังเกตจากแขนพี่ฟอยได้นะครับ
จะเห็นว่า มี มี ผิวเปลี่ยนแปลงมาในสาม สัปดาห์

เมื่อไหร่นะครับเมื่อไหร่ เมื่อ
เมื่อไหร่ที่เราจะรักกันนะครับ เมื่อไหร่ที่เราจะรักกันนะครับ
เฉียบ น้ำมนต์ข้าหมดเว้ย
เอาหมดอะไรก็ใน cooler ใน cooler ไง เอ้าใน cooler มีไหม มีเหรอ ไม่มี ไปเอามาสิวะ มีไปเอามาเร็ว เออไปเอา มา จะเวียนจะวุ่นจะไหว
ให้ปวดหัวถ้าเธอกลัวกลัวก็ให้เธอรีบมาหาเลยทำเป็นลีลาบอกแล้วที่
ยังจะทำเฉยระวังตัวเลยจะขี่ไม่
กวาดไปแกล้งเธอเธอไม่มา

ตามไปกวนใจเธอแน่นอน ตามไปรังควาน
เธอไม่ให้หยุดหย่อน ยิ่งเธอต้องมาเจอเวทมนต์นี้